แม่บ้านประจันบาน

ด้วยทิชชู่เปียกแบบนี้

ใช่ มีอะโลเว ล่า ตัว นี้ มีอะโรเวราแต่ว่าตัวนี้เนี่ยนะเป็นกลิ่นตะไคร้ค่ะ
กลิ่นตะไคร้ ไหน ใช่แล้วค่ะ จริงๆ เดี๋ยวพี่กาวพูดชื่อกันนะ ให้คุณน้องดม อ่าฮะ
สัมผัสสะอาดกลิ่นตะไคร้หอมชื่นใจ
เฮ้ยมันกลิ่นตะไคร้จริงๆอะ อืมจริงๆเลิศมากๆเลยนะคะ แล้วตัวนี้นี่นะคะบอกเลยว่ามีส่วนผสมของน้ำสะอาดบริสุทธิ์
ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์เหมือนกัน อ่าอันนี้สำคัญ
พี่กาวแพ้นะแพ้ไหมแอลกอฮอล์พี่กาวแพ้เวลาแบบเช็ดแล้วมันรู้สึกแบบเฮ้ยผิวมันแห้ง
เออแล้วยังงี้เวลาเราแบบว่าหยิบอะไรที่มันแบบเป็นคาวหรือว่าแกะปลาอันนี้สำคัญเช็ดเลยเวลาไปกินซีฟู้ดต้องเอาอันนี้ไป
ตัวอันนี้เอาไปแน่นอนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวให้ป้าพิมพ์ รีวิว ป้าพิมพ์รีวิวหน่อยสิว่าตัวนี้เลิศไม่แพ้อีกตัวหรือเปล่าหรือว่าเลิศกว่ายังไงบอกมา ป้า พิมพ์
เป็นยังไงกันบ้างคะน้องอ๋อมน้องไอซ์ได้ลองผลิตภัณฑ์ตัวแรกกันไปแล้ว แต่จะบอกว่าตัวแรกน่าประทับใจ ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรลงไปนะคะ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นกลิ่นตะไคร้นะคะสาวท่านไหนที่ชอบกลิ่นสไตล์ไทยอยู่แล้วนะคะ
ว่าตัวนี้น่าจะถูกใจเดี๋ยวเรามาลองเปิดดูกันนะคะว่ากลิ่นของเขาเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
กลิ่นหอมสดชื่นแบบตะไคร้จริงๆนะคะแต่จะบอกว่าไม่ได้เป็นกลิ่นตะไคร้ที่แรงมากนะคะ
หลายท่านอาจจะรู้สึกว่าหูเป็นตะไคร้แบบตะไคร้หอมไล่ยุงไงเลยหรือเปล่า
ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะแต่เป็นตะไคร้หอมที่หอมกำลังพอดีแบบละมุนละไมนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ
นี่จะเป็นขนาดนะคะของตัวทิชชู่เปียกรุ่นนี้นะคะ
แล้วก็สำหรับเนื้อสัมผัสนะคะ ก็นุ่มละมุนเช่นกันค่ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเรามาทดสอบกันนะคะเหมือนกับที่เราทำกับตัวแรกก็คือจะทดสอบความสามารถในการเช็ดเครื่องสำอางออกจากผิวนะคะแล้วก็การขจัดกลิ่นค่ะ
เริ่มที่อย่างแรกเลยนะคะ คือรองพื้นค่ะ แล้วตามด้วยอายแชโดว์นะคะ
เป็นยังไงบ้างคะความสามารถในการทำความสะอาดต้องบอกถือว่ารอบเดียวตรงนี้เนี่ยนะคะทำความสะอาด
รองพื้นได้ทั้งหมดรวมไปถึงตัวอายแชโดว์ที่มี glitter เล็กๆเนี่ยนะคะ เอาออกได้หมดเลยนะคะ โดยไม่ต้องกดนะคะ ไม่ต้องถูไม่ต้องขัดหลายรอบนะคะ เพียงแค่ลากผ่านรอบเดียวเท่านั้นนะคะ ก็สามารถที่จะทำความสะอาดผิวได้แล้วค่ะ
แต่ว่าหลังจากนี้นะคะ เรายังมีอีกหนึ่งการทดสอบนะคะ คือการใช้น้ำปลานะคะ สเปรย์ลงบนผิวนี่เองนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันสิคะว่าเขาจะสามารถขจัดกลิ่นน้ำปลาที่ติดอยู่บนผิวได้หรือไม่ค่ะ
เดี๋ยวพิมจะใช้ทิชชู่เปียกแผ่นเดิมนะคะในการเช็ด
ถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดนะคะคือพิสูจน์กลิ่นนะคะ
ก็ยังถือว่ามีกลิ่นน้ำปลาติดอยู่บ้างนะคะ แต่ก็ไม่ฉุนเท่าตอนแรกนะคะ แถมผิวเนี่ยไม่รู้สึกแห้งตึงนะคะ แต่กลับรู้สึกชุ่มชื่นอีกต่างหากค่ะ
เอาละค่ะน้องอ๋อมน้องไอซ์ค่ะหลังจากที่ได้เห็นผลิตภัณฑ์ทั้ง
สอง ตัวไปแล้วนะคะ รู้สึกยังไงกันบ้างคะ ตัวไหนที่อยากจะจัดไปอย่าให้เสีย หรือว่าตัวไหนที่ขอคิดดูก่อนนะคะ ช่วยติดเรทให้ป้าพิมพ์ด้วยค่ะ
โอ้โห ถ้าอย่างนั้นมาเลยมะในช่วงนี้ติด เลท มันเลือกไม่ถูกอะ ติดเลทค่ะ

โอเคค่ะ งั้นเรามาติดเดทตัวแรกกันเลยนะคะสำหรับแจ๊บนั่นเองนะคะหนึ่ง สองสาม
จัดไปอย่าให้เสีย

รู้สึกว่าจริงๆเป็นคนชอบเช็ดมือ บ่อยๆเหมือน กันแล้วบางทีถ้าเจอ สบู่อะไรเงี้ยมันก็จะแห้งใช่ไหมเราก็ต้อง ไปหาโลชั่นทาอะไรอีกแต่อันเนี้ยสามารถเช็ดมือ แล้วให้มือเราหอมนุ่ม แล้วรู้สึกว่าเหมือนให้วิตามินกับมืออืมอืมอืมอืมแห้งอืม อืม

เพราะว่าเรื่องมือเนี่ยมันสำคัญมากอย่างที่ถ้ารีวิวเรื่องครีม โลชั่นทามือเนี่ยจะบอกว่ามือมันแบบถ้าเหี่ยวแล้วเหี่ยวเลย อืมอืม เอ
เป็นสิ่งที่ควรจะต้องดูแลธนุถนอมมันให้ดี
โอเคค่ะมาตัวที่สองเลยค่ะสำหรับวัสสันหนึ่งสองสาม

ไม่เคยคิดเลยนะว่าทิชชู่เปียกจะเป็นกลิ่นตะไคร้แล้วดูดีอะ
อันนี้เป็นครั้งแรกที่ดมเรารู้สึกว่า เออ มันมีความต้องการความแบบว่า
สิ่งที่เราเวลาไปแล้วต้องการความสดชื่น
กลิ่นนี้มันแบบไม่จัดไปมันกำลังดีกลางหอมสดชื่น
ถ้าสมมุติมือเรารู้สึกสกปรกเหม็นคาวนะ อันนี้ช่วยได้เอาอยู่

สรุปผลการติดเรทสำหรับสัมผัสสะอาดเพื่อทุกคนในครอบครัว
อย่างทิชชู่เปียกจากแจ๊บส์และวัตสัน
สองแม่บ้านของเรายกป้ายจัดไปอย่าให้เสียกันทั้งคู่
พอถูกอกถูกใจในคุณสมบัติที่ให้มากกว่าความสะอาด
ในราคาที่เบานั่นเองค่ะ
แต่วันนี้นะบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาดี
เพราะว่าวสันเขามีมาแจก

ไปลุ้นของรางวัลกันจริงๆมีประจำทุกสัปดาห์เนาะ

เตรียมทิชชู่ไว้ซับปะซับน้ำลาย ซับน้ำหมาก
มาแล้วน้องเลโอ
ผู้ชายในฝันของเราในวันนี้นะนอกจากจะน่ารักแล้วยังแบบปากดีอีกนะ
ปากดีนี่คือฝีปากฝีปากเขาดี
เขาเป็นทั้งพิธีกรนักร้องหลายอย่างน่ารักน่าเอ็นดู
ใช่แล้วเขาเดินโซเซมาหาเราหรือเปล่า

เขาก็ไม่ใช่โลเลแต่เขาเป็นเลเลโอ
มาแล้วนะคะงั้นไปพบกับเขาในช่วงหน้าในช่วงนี้ค่ะ